ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง ขอฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือ
เชื่อน
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง
จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
นี่คือ
ปณิธาน ที่หานมุ่ง
ไม้พดุง ยุติธรรม
อันสดใส
ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด
ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่
เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน
คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน
ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
สวนในเรื่องนี้นะครับ ว่าน้องเมย์มีการเสียชีวิตอย่างไรนะครับแม้ว่าผลการสรุปเนี่ยยังไม่ชัดเจน นะฮะก็มีของ เฟซบุ๊ก ทั้งของคุณวาสนานานุ่วม นะฮะ แล้วก็ข่าวออกมาว่าการสอบสวนเนี่ยเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามนะฮะค่ะ อืมใช่ ค่ะ คือเขาบอกว่าสวนทางกันเลยกับทางนิติวิทยาศาสตร์ ครับทีนี้สวนทางกันเนี่ยเราก็ต้อง เช็คนะฮะว่าครั้งแรกเนี่ย การตาย อืม
ศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินิติวิทยาศาสตร์ นะครับนิติวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยออกมาว่าไงครับคุณมิ้นครับเพราะว่าไม่มีใครทราบเนื่องจากผลเนี่ยเขาส่งให้ครอบครัวโดยตรง นะและครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ฉลาดแล้วที่ดี ค่ะ
ชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรงเอง

ป่วยบ่อยนอนอยู่กองแพทย์บ่อยปวดหัวบ่อย
เขาบอกไปดูบันทึกได้เขามีหลักฐาน
มีปัญหาเรื่องอะไรครับสุขภาพ
ใช่ค่ะก็คือร่างกายไม่แข็งแรง
มีปัญหาเรื่องสุขภาพป่วยบ่อย
แล้วก็ส่งผลถึงโรค
อะไรนะหัวใจใช่ไหมล้มเหลวใช่ไหม
ใช่ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

ทีนี้ให้ดูชัดเพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับ

มันเป็นความฝันอันสูงสุดของพ่อแม่จำนวนมากเลยนะครับ
ที่มองถึงสถาบันของโรงเรียนเตรียมทหารเป็นความฝันอันสูงสุด
เรียกว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นการเปิดทางอนาคต

คือเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยมันก็อยู่จนจบ
จนออกมาเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะฮะ
หรือเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งเป็นนายพล
เพราะว่าหลายท่านเนี่ยที่เป็นใหญ่เป็นโตเป็นนายพลเป็น
เป็นผู้ที่บริหารบ้านเมืองทุกวันนี้
ก็ล้วนแล้วแต่ จบมาจาก โรงเรียนเตรียมทหารนะ เป็นทหาร
ทีนี้เมื่อผลการที่บอกมาข่าวออกมาเนี่ย
เป็นในแนวทางที่เป็นยังไงครับ

สวนทางกันทางนี้เขาบอกมี
บอกว่ามีปัญหาสุขภาพป่วยบ่อยเนี่ยมีประวัตินะฮะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสนะ
ที่ไปสัมภาษณ์พ่อแม่ของน้องเมย์ก็ได้ดู
เพราะเขามีถ่ายบันทึกที่ไปของแพท
ก็จะล้วนแต่จะเป็นการป่วยแบบปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
ซึ่งเป็นธรรมดาขอยายาพารากิน

ทีนี้ปัญหากรณีแบบนี้

เมื่อผลออกมาเป็นอย่างนี้
คณะกรรมการเนี่ยถ้าเกิดแถลงมาอย่างนี้

ซึ่งคณะกรรมการบอกว่ายังไม่ทราบผลว่าทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาว่า

อันนี้พูดง่ายว่าของเราเนี่ยมันข่าววงใน

ทางทางคณะกรรมการก็ยังไม่ได้แถลงเพราะต้องสรุป
สรุปเสร็จต้องเอาไปส่งท่านพบสูงสุด

จึงยังไม่ได้แจ้งในวันนี้

ถามว่าเอ๊ะถ้าผลอย่างนี้เนี่ยนะจะต้องมีการตรวจอะไรอีกไหมจะต้องมีการทำ
เพราะว่าเมื่อผลของคณะกรรมการแม้ว่าตั้งใจว่านี่มันก็
การสอบเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ตอนตอนนั้นที่ที่บอกว่ามีการทำอะไรนะไอ้ที่
ท่าโมงโลกเนี่ยก็มีการลงโทษ
ทำรงวินัยถ้ามงโลก
ถ้ามงโลกก็มีการลงโทษไปแล้ว

เขาบอกจบไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่ซ่อมท่านั้นทำรงวินัยท่านั้นแล้วเนี่ย
เมย์ก็กลับเข้าโรงเรียนมาสภาพร่างกายปกติดี

จบไปแล้วก็ได้ปลดนะนักเรียนบังคับบัญชา

ที่สั่งทำโทษนะจบไปแล้ว

หลังจากนั้นแล้วก็มีการลงโทษ

การเกิดเหตุเนี่ยแม้ว่าจะมีซี่โครง
ก็คิดว่าปัญหาหลักสำคัญก็คือ
เกิดจากปัญหาสุขภาพ

อันส่งผลให้เกิดโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของร่างกายบอบช้ำ
หรือว่าซี่โครงหักคือไม่ได้พูดถึงเรื่องซี่โครงหักเลย
พูดแค่สรุปแค่เรื่องของปัญหาสุขภาพอย่างเดียวใช่ไหมคะ

นั่นน่ะสิ คุณมิ้นเพราะว่าดูแล้วมันไป

ทั้งเพื่อนทั้งรุ่นพี่ทั้งเจ้าหน้าที่ในกองแพทย์
ส่วนทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็คือชันสูตรมาจากร่างของน้องเมย์เอง
แล้วแบบนี้ใครจะตัดสินแล้วคุณชูวิทย์
ก็นี่ไงครับมันก็ผมถึงบอกไงครับ
กรณีอย่างนี้ก็สามารถที่จะส่งไปที่สารไต่สวนนะฮะ
การที่ให้สารไต่สวนเนี่ยชนสูตรการตายเนี่ยคือโดยปกติ
ถ้าเกิดอยู่ในการควบคุมการดูแลของเจ้าหน้าที่
ก็มีกฎอยู่ที่มาตรา๑๕

พนักงานสอบสวนและอายการเนี่ยสามารถส่งให้สารไต่สวนการตายได้

ท้ายสุดแล้วสารวินิจฉัยว่าเป็น

ท้ายสุดผมคิดว่าทางครอบครัวเนี่ย

แกก็บอกว่าแกไม่เปิดเผยอะไรใดทั้งสิ้น
ส่วนที่แกมีเนี่ยก็คือนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อจะเอาไปเป็นหลักฐาน

ในการสัญหาคนผิดอะไรก็แล้วแต่

เขาบอกว่าป่วยบ่อยคือ

คือพยาธิวิทยาอันแรกกับคณะกรรมการที่ออกผลออกมาเนี่ย

ครับคือคณะกรรมการเขาก็ไปสอบ
รุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะคนต่าง

ท้ายสุดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูอีกครับ

อย่างที่คุณชุวิตบอกว่าเป็นความฝันสูงสุดของหลายครอบครัว
ของใครหลายคนปล่อยให้เงียบไม่ได้สักครู่เดียวนะคะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดย ใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition
ความแกร่งของลูกผู้ชาย
คุณมิ้นรู้ไหมวันนี้ผมไปที่ไหน ศูนย์ราชการนะฮะ ไปที่ไหนมาคะ
ราชการเนี่ยถ้าคุณเข้าไปนะประชาชนเข้าไปก็
กรุณาต้องตรวจดูให้ดีนะครับเพราะว่ามันใหญ่โตนะฮะ
หลายหน่วยงานอยู่ในนั้น ค่ะ มีตึกเอกับตึกบี
คุณรู้ไหมว่ามีกี่หน่วยงานราชการที่อยู่ในนั้นนะครับ
ผมไป สอบดูแล้วไม่ใช่สิบกว่าครับสิบกว่าไหมคะ
สี่สิบสี่ หน่วยงานครับ นะครับ
สี่สิบสี่ หน่วยงานราชการที่เข้าไปอยู่ในศูนย์ราชการ
ดังนั้นก็ใหญ่โตและค่อนข้างที่จะสับสนถ้าเกิดประชาชนไม่เคยไปนะครับ

เพราะวันนี้เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับคดีเรื่องการซื้อของ
คุณซื้อของในไอจีหรือเปล่าซื้อของในเฟซบุ๊คหรือเปล่า

ดังนั้นวิธีการอย่างนี้มันเป็นวิธีการสมัยใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องไปเดินช้อปปิ้งเดินซื้อของแล้ว

ก็กรณีที่เขาซื้อกระเป๋าซื้อนาฬิกา
กระบวนการของทางเทคโนโลยีสมัยใหม่

ก็เคยซื้อเคยขายกันไม่มีปัญหาโดยตลอด
แต่หลังเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยโอนเงินไปแล้วก็บอกว่า

หรือว่าบ่ายเบียงไม่ตอบ

ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับปอทนะครับ
เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ใน ศูนย์ ราชการ ศูนย์ราชการ
การไปร้องเรียนเนี่ยบางท่านอาจจะเข้าใจผิด
เวลาคุณมิ้นไปโอนเงินที่ไหนเนี่ย
สมมุติว่าซื้อของแล้วโอนเงินให้
เขาคุณก็สามารถที่จะไปแจ้งตำรวจท้องที่ได้เลย

ปอทเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอย่างใด

และก็ควรที่จะเป็นเรื่องที่เขาทำเนี่ยสลับซับซ้อนหน่อย
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าจะต้องมาแจ้งกันลายต่อลาย
สามารถแจ้งที่สถานีตำรวจที่อยู่ใกล้บ้านได้เลยครับ
คือเหมือนปอทบอกว่ามันก็ต้องโยนกลับไปทางฝั่งอาญาเหมือนกัน

กลับไปที่สถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นให้คนที่เกิดเรื่องนี้

พวกหมินประมาทด่ากันในไอจีปลอมไอจีอะไรแบบนี้
ทีนี้กรณีนี้ที่วันนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก
พอสมควรที่ไปแจ้งที่ปอทโดยตรง
เพราะเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายหลายคนและปริมาณเงินเยอะ

แล้วเขาบอกว่าท่านรองภูมิครับการปทท่านบอกว่า
ท่านพุทธิเดชนะฮะท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
วันหนึ่งเขาบอกว่ามียี่สิบสามสิบคดีที่เข้ามา
แต่เขาบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนน้อยประมาณว่าเพียง สิบเปอร์เซ็นต์
คือจริงมีมากกว่านี้นะครับ
เหตุที่มีมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนา
คนก็มักจะซื้อในคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ไปช้อปปิ้งแล้วครับ
ปิ้งในในมือถือบ้างช้อปปิ้งในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
แล้วก็ใช้วิธีการโอนเงินและรอคนมาส่ง
มันเป็นวิธีการช้อปปิ้งออนไลน์ นะฮะ ใช่ค่ะ
สะดวกสบายรวดเร็วไม่เสียเวลา
ท่านผู้ชมครับถ้ามีปัญหาเนี่ยท่านจะทำยังไง
เดี๋ยวลองไปติดตามดูนะว่าถ้าท่านซื้อของแล้วมีปัญหา
เช่นไม่โอนไม่เอาของมาให้ได้ของไม่มีคุณภาพ ได้ของ
ได้ของปลอมหรือว่าบ่ายเบียงไม่ส่ง
ซื้อโทรศัพท์ได้สบู่อย่างนี้
หรือมัดจำมาแล้วก็ไม่หายไปเลย

ขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ

มีกลุ่มอาคารด้วยกันคือสี่กลุ่มนะฮะ
ประชาชนที่จะมาในศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะ

เมื่อท่านมาติดต่องานราชการ
อย่างวันนี้ผมจะมาติดต่อหน่วยงาน
ก็คือปอทหรือที่เรียกว่าตำรวจ ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ซึ่งปัจจุบันนี้เกิดขึ้นเป็นปริมาณมาก
ตามผมไปเลยครับ

ซื้อของผ่านไอจีออนไลน์ใช้อีเมลสื่อสาร
โลกโซเชียลเป็นโลกที่ทุกคนต้องใช้ติดต่อ
ซื้อของปรีออเดอร์สั่งกระเป๋าสั่งของ
สั่งอะไรต่างก็โอนเงินให้เขาล่วงหน้า
แล้วก็รอให้เขาเอาของมาส่ง

ผู้ที่ใช้เทคโนโลยีต่างเหล่านั้นโอนเงินให้เขา
ปรากฏว่าต่อมาไม่ได้รับของได้รับของไม่มีคุณภาพ
หรือไม่ได้รับของเลย
หน่วยงานหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักก็คือ
หน่วยงานกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หน่วยงานนี้คือคำตอบครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับไอที
พร้อมที่จะทำการสอบสวนเชิงลึก
ซึ่งเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ
ในอนาคตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้
ทุกคนล้วนใช้มือถือในการสั่งของซื้อของ
เวลามีปัญหาก็ต้องรวมตัวกันมาที่นี่แหละครับ
ขณะนี้ผมอยู่ในบริเวณสอบสวนของหน่วยงานปอท.
มีผู้เข้ามาเพื่อแจ้งความนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการ ซื้อของ
ผู้เสียหายได้ทยอยเข้าแจ้งความในเรื่องเกี่ยวกับของที่ซื้อนะฮะ
จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของนะฮะ

กระเป๋า ราคาแพง

ไม่ได้ตั้งแต่ วันที่ ห้าก็ปิดหนีหมด ไม่ ได้เลย อ่าวัน
ตั้งแต่วันที่ห้าปิดหนีหมด

ของคุณซื้ออะไรครับ?

ซื้อมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ทุกครั้งได้ไหม

ได้นะฮะแต่ครั้งสุดท้ายนี่ไม่ได้

โอนไปทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ?
ก็ประมาณสองล้านกว่าบาทครับ
ล้านกว่าบาทเขาปิดบัญชีหรือติดต่อเขาได้ไหม

เป็นนาฬิกาครั้งเดียวโอนไปทีเดียวเลยเหรอครับ

แล้วครั้งที่ก่อนครั้งนี้ไม่ได้ของแล้วยังโอนเข้าไปอีกหรือเปล่า
ไม่ครับก็เราเคยได้ของเราก็เกิดความเชื่อมั่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อทุกครั้งคือโอนไปแล้วจะมี

แต่ครั้งสุดท้ายนี่ประเภทเดียวกัน หลังวันที่ครับ

ติดต่อไม่ได้ วันนี้เลยมาแจ้งความไว้ก่อนครับใช่ครับ ครับครับ

ขอโทษนะ คุณคุณคุณจ่ายไปเท่าไหร่ แสนสองเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ เป็นกระเป๋าแสนสองก่อนหน้านั้นเคย แสนสอง ใช่ค่ะ

เคยซื้อของ เคยซื้อซื้อไปกี่ครั้งครับ เคยค่ะเคยประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งสองครั้ง
ครั้งทุกครั้งได้ได้มา ครั้งนี้ติดต่อไม่ได้เลย ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอนไปแสนสองแล้วค่ะนะฮะครับท่านท่านรองครับอ่า
ผมขอเรียนถามท่านหน่อยครับเอ่อในกรณีนี้หน่วยงานปอทเนี่ย
เป็นหน่วยงานที่รับแจ้งความในกรณีที่ผู้ที่ซื้อของผ่านเฟซบุ๊ก
ผ่านไอจีหรือซื้อในเว็บไซต์แล้วถูกโกงคำว่าโกงก็หมายความว่า
โอนเงินไปให้แล้วแล้วเขาไม่มีของมาหรือปฏิเสธหรือติดต่อไม่ได้ ครับ
อย่างนี้ใช่หน่วยงานปอทที่ต้องรับแจ้งความไหมครับ หน่วยงานหน่วยงาน
กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะก็มีมีความรับผิดชอบในการป้องกัน
และปราบปรามการการผิดที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็คือการ การกระทำผิดออนไลน์ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ความผิดที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์และความผิดที่เกี่ยวเนื่อง
กับพรบคอมพิวเตอร์ในส่วนนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
จากการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็น
ความผิดในฐานะช่อกงประชาชนหรือเปล่าเพราะว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ย
มี ไอ จี ร้านนี้เนี่ยเปิดและมีการขายของจริงนะฮะ
มีการส่งของจริงรับของจริงในส่วนหลังเนี่ยที่ยังไม่ได้รับของเนี่ย
เราก็ต้องสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนว่า
ของที่ไม่ได้เนี่ยมีมีเจตนาที่จะอ่า
ช่อกงหรือว่าไม่ส่งสินค้าหรือไม่อย่างไรครับ
ในกรณีนี้แบบประเภทล้มบนฟูกทุกครั้งก็เออโอนให้
แล้วกะว่าครั้งสุดท้ายเบี้ยวเลยอ่า
อันนี้มีผู้มาแจ้งความผู้เสียหายนี่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วครับท่านครับ
อย่างอย่างเคสนี้ก็รวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้านครับ โอ้โหยี่สิบล้าน
แล้วติดต่อ แต่เบื้องต้นนะครับเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้น
ซึ่งเราต้องรอพยานหลักฐานก่อนว่าข้อมูลจากแบงค์ที่โอนไปจริงเนี่ยเท่าไหร่
เบื้องต้นในวันนี้เนี่ยประมาณห้าล้านเก้าแสนบาทสำหรับผู้เสียหายวันนี้ที่มาหกคนครับ
มีหกคน ส่วนมากจะเป็นกระเป๋านาฬิกาก นะครับ ครับครับระเป๋านาฬิกาครับ ครับ
และติดต่อคนที่เป็นเจ้าของได้ไหมครับ ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ แล้วก็เขายังเปิดบัญชีอยู่ไหมครับ
บัญชีธนาคารรับแจ้งจากทางผู้เสียหายเบื้องต้นว่ามีการปิดบัญชีบางส่วนแล้ว
อ่าอย่างนี้แสดงว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นการช่อกงไหมครับ ก็
ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะฮะเรายังยืนยันไม่ได้ชัดเจน
ก็ต้องพิสูจน์ทราบความผิดว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนในภาพรวมหรือไม่นะฮะ
สมมุติแล้วกันนะว่าถ้าผมไปโอนเงินซื้อของเนี่ยแล้วก็ซื้อของแล้วปรากฏว่าของไม่ส่งมาสักที
โทรไปตามก็บ่ายเบียงบอกจะส่งจะส่งท่านจะแนะนำยังไงดีครับ
ก็เบื้องต้นนะครับเก็บพยานหลักฐานไว้ให้หมดนะครับ
ข้อมูลที่ยังมีอยู่ในโทรศัพท์นะครับถ่ายหน้าจอไว้แล้วก็ปริ้นเป็นเอกสารไว้นะฮะ
แล้วก็ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดสอนอหรือสพที่ใกล้ที่สุด
เราก็ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งว่าถูกดำเนินการถูกละเมิดถูกล่วงเกิน
หรือถูกช่อกงหรือถูกอะไรยังไงครับแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิจาร
ว่ามันเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน
รอง ผู้บังคับการ ครับ ครับปราบปรามอาชญากรรมอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
นะฮะท่านพุทธิเดชบุญกระพือนะฮะ
ที่ให้ข้อมูลกับเรา ยี่สิบล้าน

ซื้อขายของผ่านออนไลน์เนี่ย เขาบอกว่าให้ไปแจ้งนะฮะที่โรงพักหรือที่ที่เกิดเหตุ
ที่ที่โอนคือสมมุติถ้าเรานั่งโอนอยู่ที่บ้านก็คือไปแจ้งสอนอถูกต้องครับที่บ้านเราแต่ถ้าไปกดโอนที่ร้านกาแฟ
ก็ต้องสอนอ เกิดเหตุที่ไหนก็ไปแจ้งที่สอนอนั้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการของปอทเองเนี่ย
มีจำนวนจำกัดและเขาเจาะลึกในคดีที่สลับซับซ้อน
มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากหรือมีผู้เสียหายมาก
ในกรณีนี้ก็ไปจำนวนเยอะ

ก็แบรนด์เนมค่ะ นาฬิกาก็เป็นล้าน

เคยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ครับนั่นน่ะสิครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับต้องระมัดระวังนะครับการซื้อของออนไลน์
เพราะเราอะไรครับเราไม่ได้เห็นหน้าครับ
แล้วเราก็ไม่ได้รู้จักไม่เคยเห็นหน้าคนขายเลยนะครับ
มันเป็นการซื้อขายสมัยใหม่แบบใหม่ที่เราไม่เคยเจอ
ของก็ไม่ได้จับต้อง ไม่ได้จับนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อโอนเงินไปให้เขาแล้วเนี่ยเขามาบอกว่า

ยังต้องจ่ายอีกเก้าแสนสมมุติซื้อของล้านหนึ่ง
เนี่ยก็ยังกล้าโอนให้เขานะ
ก็อันนี้เป็นปัญหาที่ว่าเพราะว่าเคยโอนกันมาน้อยแล้วก็ได้ของ
ดังนั้นก็เลยกระทำการต่อไปก็ผมมาแนะนำให้รู้จักหน่วยงานปอท
ซึ่งจริงเข้าไปในศูนย์ราชการนี่โอ้โหมันใหญ่โตโมโหลานจริงครับ
ท่านผู้ชมที่ติดต่องานราชการจะไปที่นี่นี่ก็ต้องขอให้ศึกษาให้ดีนะครับ
ส่วนเบรกที่ถัดไปเนี่ยคุณมิ้นครับพลาดไม่ได้ครับ
พลาดไม่ได้จริงครับเพราะว่าเกี่ยวกับราชายาเสพติด
ซึ่งวันนี้สารสั่งลงมีทั้งประหารมีทั้งตลอดชีวิตมีทั้ง ยี่สิบห้า ปี
คือเหล้าตานี่เองครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน

สนับสนุนโดย Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
คุณบินครับวิถีของนักค้ายาเสพติดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ย
มันยากนะที่จะรอดยกตัวอย่างเช่นเหล้าตา
คือเล่าตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ

ถ้า วันนี้เนี่ยสารตัดสินก็ไม่ได้ประกันตัวเนี่ย
อยู่ในคุกมาเป็นปีแล้วนะครับ
กรณีของเล่าตาเนี่ยเดิมเนี่ยชีวิตของคนนี้น่าสนใจครับ
เพราะว่าท่านสมหมายเนี่ยก็ได้มีโอกาสถามว่าเหล่าตาเนี่ย

เล่าตาเนี่ยเป็นเป็นในพลในกองพลเก้าสิบสาม
ยศถึงพลตรีในกองพลเก้าสามก๊กมินตังนะครับ
ต่อมาเนี่ยเข้ามายุทธการหินแตกนะฮะ
เข้าไปช่วยทหารปราบปรามคอมมิวนิต

ก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่แม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เมื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ ค้าขายเนี่ย ยาเสพติด
โดยตอนแรกมาเนี่ยก็ขายอะไรครับขาย
ทำไล่ลำไยลิ้นจี่

ทำให้เป็นชาวไล่ชาวนานะฮะ
ต่อมาก็ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
โดยมีข่าวว่าเล่าตาเนี่ยนะ
เป็นคนสนิทเป็นเลขาของจางซีฟูนะครับ
จางซีฟูนี่เป็นราชา
จางซีฟูเป็นราชายาเสพติดระดับโลกนะฮะ
ที่ส่งยาเสพติดไปทั่วโลกเลย
เขาบอกว่าครอบคลุมพื้นที่เนี่ย
อยู่ภายใต้สินค้ายาเสพติดของแจงซีฟูส่งไป

ก็คือนายจางซีฟูเนี่ยก็ตายไปนะครับ

โดยไปเปิดปั๊มน้ำมันเหล้าตาปิโตเลียม

ก็มีลูกมีหลานแล้วก็มีลูกถึงแปดคน
เล่าตาเนี่ยแม่เป็นชาวเผ่าลีซอร์นะฮะ

โดยที่ตัวเองเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
คนแรกที่โดนคดีก็คือเล่าตา
เล่าตาแล้วก็เคยเคยปรากฏว่า
ตำรวจพยายามจะจับนะปีสี่หกก็ไปล่อซื้อจับมา

เห็นชัดเจนนะครับกรณีของนายเล่าตาเนี่ยเมื่อปีสี่หกต่อสู้มาปีห้าศูนย์ถึงดีกา
ต่อมาก็กระทำนะฮะ
ทางท่านสมหมายเนี่ย

ในช่วงนั้นรู้สึกว่าท่านยังไม่มาก็ปรากฏว่าไปล่อซื้อนะ
โดยที่ใช้ยาเนี่ยประมาณยาไอเนี่ยนะหนึ่งกิโล

ตัวซื้อขายกันห้าแสนห้าปรากฏว่าซื้อแล้วล่อหลุด
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าล่อหลุดคือห้าแสนห้าก็โดนเอาไปหนึ่งกิโล อ๋อ
คือคนที่เป็นสายลับเข้าไปเนี่ยก็คือ
เป็นตำรวจหญิงพูดภาษาจีนอยู่นานได้
คือพวกนี้เป็นจีนนะฮะแต่มันจีนมันจีนหลายอย่างนะ
เล่าตาก็หลุดนะฮะล่อซื้อจับไม่ได้เที่ยวก่อนจับไม่ได้
ต่อมาก็เอาอีกครับ เริ่มเริ่มวางใจไง ล่ออีก
ว่าซื้อขายกับคนนี้หนึ่งกิโลให้ได้นะ
ต่อมาทางตำรวจปศก็ล่อซื้ออีกเที่ยวนี้เพิ่มปริมาณขึ้นนะฮะ
เพิ่มปริมาณขึ้นเป็นถึงสิบเก้ากิโลก็พูดง่ายเกือบยี่สิบแล้วครับ
ประมาณยี่สิบโลนะฮะหย่อนไปเป็นเงินถึงสิบเอ็ดล้าน
เที่ยวนี้เงินสิบเอ็ดล้านหลุดไม่ได้แน่นอน
เขาก็มีชุดคุ้มกันชุดป้องกัน
คนที่สองก็คือเมียล่ะครับ

เมียชื่ออาซาล่าอะไรเนี่ยนะฮะ

พบก็คือสามเนี่ยเป็นคนในหน้า

ในหน้าเวลาที่ใครจะซื้อยาเนี่ยที่ติดต่อให้

คนที่สี่ก็เป็นลูกชาย
ลูกชายของเล่าตาเนี่ยเป็นกำนันด้วย
เป็นกำนันด้วยนะฮะ
คนที่ห้าก็เป็นคนติดตาม
นี่คนนี้ชื่อวิจารณ์นะฮะ

สรุปแล้ววันนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยลงหมดครับนะฮะ

เล่าตาเนี่ยโดนเข้าไปตลอดชีวิต

อายุเจ็ดสิบเจ็ดนี่รอดไหมตลอดชีวิตเนี่ย

ยกเว้นจะอายุเกินร้อยปีอะ
ส่วนเมียรับตลอดชีวิตลดเหลือ๒๕ปี

ในหน้าอันนี้ก็อ้างว่าเป็นในหน้าไม่รับนะ
เพราะว่าเขาจะซื้อขายกันเรื่องของปุ๋ย
ไม่ได้ไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องยาเลย
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้ของท่านสมหมายมั่นคง
มีหลักฐานพยานวัตถุต่างทั้งภาพถ่ายทั้งเทปนะครับ

และที่สำคัญคือมียาเสพติดด้วย

ในพื้นที่ก็คือที่เล่าตาปิโตเลียม
ก็คือปั๊มน้ำมันของเหล้าตานี่แหละที่เปิดบังหน้าไว้

ในหน้าคนนี้ก็โดนนะครับ
โดนตลอดชีวิต

และปฏิเสธด้วยไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับนะฮะ ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับก็ตามที่ผมพูดสู้

โดนประหารเลยส่วนคนนี้ก็ประหารอีก
คือสองคนที่ปฏิเสธโดนโทษประหารทั้งคู่
ทั้งหมดก็ขออุทธรณ์เนื่องจากเป็นสารชั้นต้น
นะฮะเดี๋ยวลองไปถามความคิดเห็นไว้ในคดีนี้
ของท่านสมหมายกองวิสัยสุขซึ่งท่านเป็นผู้วางแผนจับกลุ่มนะฮะ
นายเล่าตาเนี่ยซึ่งมีประวัติเนี่ย
ประวัติที่น่าสนใจคือเป็นราชายาเสพติด
แต่ตำรวจจับไม่ได้สักทีแ ม่ค้ายังไงตำรวจจับไม่ได้ อา

สำเร็จ แต่ไม่ดีใจนะ
เพราะว่าเราไปหัวเราะเยาะเขาไม่ได้
การทำงานไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะต้องไปหัวเราะเยาะใครที่
เราสามารถจะจับกลุ่มเข้าไปได้แล้ว
คือเขาเขาเป็นประชาชนที่เราต้องดูแล
เพียงแต่หยุดหยุดการหยุดพฤติกรรมของเขาให้ได้เท่านั้นเอง
ก็พอแล้ว ไม่ถึงขนาดต้องไปหัวเราะเยาะอะไรเขา
เพราะว่าเขาอายุมากแล้วแล้วก็ที่ได้คุยกับเขาเนี่ย

เป็นคนแก่ที่ลูกผู้ชายเต็มตัวพูดคำไหนคำนั้นรับคือรับ
เขารับเขาบอกเขาเป็นชายชาติทหารเขารับ

ตายในคุกครับคือรับแหละ
รับว่าค้ายาร่วมกันสมคบกันค้ายานะฮะเล่าตานะครับ
ก็รับกับท่านสมหมายว่ารับแบบชายชาติทหาร
สามนะก๊กมินตังส่วนเมียก็รับก็โดนไป

จ่ายยาเสพติดทุกครั้งเนี่ยเมียจะเป็นคนเก็บ

ถ้าเกิดใครต้องการซื้อก็มาติดต่อนะฮะ

ชื่อนายวิจารณ์เป็นกำนัน
เป็นกำนันต่อสู้คดีครั้งนี้ก็ไม่ยอมรับหรอกครับ
ว่าจะมีหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจนนะ

หน้าที่คุ้มกันและมีหน้าที่

เอายาเสพติดมาเนี่ยแล้วแลกเงินกันเนี่ยอ่า

คือทั้งสองคนนี้ต่อสู้ไม่ยอมรับ

มีหลักฐานชัดเจนนะฮะ

ประหารชีวิตทั้งหมดก็จบ
เรื่องราวของเล่าตาไว้เพียงเท่านั้น

ที่ใช้ชีวิตในการค้ายามาตลอด

ไม่เคยโดนดำเนินคดีติดคุกติดตารางเลย

อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเล่าตานะฮะ

คงจะจบชีวิตลงในคุกครับ

ที่มีหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือผู้คน

อันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ
ของทีมชุดตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ปัญหาเรื่องของยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง

เป็นอีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีตัวอย่างที่สุดท้ายแล้วเนี่ย

ไม่ว่าเมื่อไหร่อาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อย

เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราสามารถเอาไปเล่าให้ลูกหลานฟังได้นะคะ
ว่าแหม่ทำแบบนี้เนี่ยยังไงก็

พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ